คือเมื่อคืนนี้เนี่ยนะคะทางด้านผู้บัญชาการสอร.

ออกมาให้สัมภาษณ์ตอบคำถามทั้งผู้สื่อข่าวต่างประเทศ
ผู้สื่อข่าวของไทยที่ปักหลักรออยู่หน้าถ้ำหลวง

ก็ใช้เวลาในการพูดคุยในการแถลงอยู่สักประมาณ ยี่สิบ กว่านาที
ประเด็นหลักที่พูดคุยก็พูดถึงภารกิจตอนนี้
รวมถึงพูดอาการของเด็กด้วยว่าอาการของเด็กเป็นยังไง

นายนรงศักดิ์โอสดธนากร
วรรณอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ก็แถลงนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ย
มีการเจาะโพรงถ้ำจากด้านบนลงไปเนี่ย
คือเจาะไปเป็นร้อยกว่าหลุมเลยนะ
แต่ว่ามันมีศักยภาพลงไปได้สิบแปดหลุม
แล้วหลุมที่มันลงไปเนี่ยมีหลุมที่ลงไปได้ลึกประมาณทักสี่ร้อยเมตร
แต่จุดตรงนั้นนะคะเป็นมุมที่ยังไม่ตรงกับ
จุดที่สิบสามชีวิตอยู่ในถ้ำ
การปฏิบัติการเจาะยังคงทำอยู่
ไม่ว่าจะเป็นการเจาะการสกัดต่างก็ตาม
เดี๋ยวไปฟังเสียงจากทางผู้บัญชาการสอรหน่อยค่ะ

อย่างวันนี้วันนี้บรีฟงาน ให้ผู้บัญชาฟัง

มีศักยภาพที่จะลงไปได้เนี่ย ทั้งหมด สิบแปด หลุม

หลุมที่เจาะไปลึกที่สุด สี่ร้อย กว่าเมตรนะครับ
แต่มุมเราดูแล้วมุมไม่น่าจะไปได้ตรงที่น้องเขาอยู่

วันนี้คำนวณคำนวณ วันนี้เอานักธรณีฟิสิกส์มาคำนวณ
เมื่อเย็นผมก็นั่งคุยกับเขาเอามาคำนวณ
ว่าถ้าเจาะตรงแล้วถ้าเรารู้เป๊ะเลย

เรามาคำนวณเวลานะครับว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการเจาะ
เจาะแบบช่องที่ลงไปได้เลยนะฮะเอ่อ
เรายกเคสของชิลี มาเป็น มาเป็น มาตรฐาน
ชิลีเคยมีเคสหนึ่งที่คนอยู่ในปล่องหรืออะไรสักอย่าง
ที่ที่ไปทำงานในเหมืองแล้วแล้วแล้วรู้ว่าอยู่ตรงนั้นแน่นอนเนี่ย
ริวลงไปเนี่ยประมาณสักกิโลหนึ่งนะครับลึกประมาณกิโลหนึ่ง

นี่เรานี่นี่เราประเมินว่าถ้าเราเจาะจากด้านบน
จะลึกประมาณหกร้อยเมตรถึงจะเจอน้องเขาอยู่
เราพยายามจะลดแชนที่เป็นไปไม่ได้ออกตอนนี้
ก็มีคนเสนอว่าให้เจาะแบบ lateral ก็คือเจาะแบบแนวตั้งอะนะแนวแนวแนวอย่างเงี้ย
เข้าไปแนวนี้ ก็ดูกันอยู่

ถือว่าเป็นเคสในประวัติศาสตร์โลก
แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญจากทั่วโลกเลยค่ะ
บอกว่าอยากจะมาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์

แล้วก็บอกว่างานหลักที่นักดำน้ำอังกฤษทำ

เขาเนี่ยเขาคือนักประดาน้ำชาวอังกฤษนะคะ
คือเข้าออกตลอดเวลาระหว่างทางสามแยกไปจนถึงน้อง
อันนี้เป็นภารกิจหลักซึ่งก็ต้องขอบคุณด้วย

เมื่อวานนี้มีนักดำชาวอังกฤษ
มาอีกสองรายนะครับเมื่อคืนก็ไปรับมา
เข้าใจว่าจะมาถึงพรุ่งนี้จะมาอีกสองรายหรือไงเนี่ย
คือนักว่ายน้ำพวกนี้
กลุ่มตรงนี้เป็นเหมือนกับที่ไหว้ในถ้ำโดยตรง
แล้วก็เคสนี้เป็นเคสครั้งแรก
ในประวัติศาสตร์ของโลกนี้เลย
เขาก็มีความเหมือนกับว่ายน้ำในถ้ำมาทั้งชีวิตนะฮะ
ก็อยากจะมาทดสอบการปฏิบัติการ

เขาก็อยากมานะครับ offer ผู้ที่ offer มาเองทั้งนั้นนะครับ
เราก็ยินดีแล้วก็เราได้มืออาชีพจริง
นอกจากนั้นนะคะนายนรงศักดิ์ก็บอกว่า
ทางด้านผู้เชี่ยวชาญชาวอังกฤษที่เข้าไปในถ้ำ

น้องยังเดินไปมายังวิ่งเล่นได้ทุกคนปลอดภัยดี
ทีนี้มันก็มีคำถามค่ะคุณผู้ชม
เรื่องของการส่งจดหมายที่บอกว่า
ผู้ปกครองส่งจดหมายไปให้น้อง
เรื่องนี้ทางด้านผู้บัญชาการสอรบอกว่า

แต่ก็ยังไม่แน่ใจยังไม่ได้รับรายงานมา

เพราะว่ารายการของเราเดี๋ยวจะมีลายมือของน้องเนี่ย
เขียนจดหมายแล้วก็ส่งออกมา

เดี๋ยวจะเปิดจดหมายจากเด็กออกมาจากถ้ำหลวงนะฮะ
เพราะว่าจดหมายออกมาแล้ว
ข้อความจากเด็กๆที่ส่งมาถึงผู้ผู้ปกครองเนี่ยส่งมาถึงพ่อแม่เป็นยังไงบ้าง บางคนบอกอยากให้พาไปกินไก่ทอดบาง
คนบอกอยากรอน้ำพริกอยากรอกินแคบหมูรอสักครู่เดี๋ยวเราจะเปิดจดหมายเด็กๆให้คุณผู้ชมได้เห็นลายมือของเด็กกันด้วยนะครับ อย่าเพิ่ง บอกหมด ค่ะค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ฟังเสียงนายนรงศักดิ์ต่อนะคะ
เด็กข้างในเป็นยังไง นะครับก็ยังอยู่ดีมีสุขอยู่นะฮะ อากาศก็ยังดีอยู่เมื่อวานนี้มีพ่อแม่ บางคนเขียนจดหมาย ส่ง
ไปให้น้องก็ฝากเข้าไปให้เขาแล้วนะฮะเขาเข้าใจว่าจนถึงตอนเนี้ย
น้องไม่แน่ใจว่าจะได้อ่านจดหมายหรือยัง นะครับแต่แต่ฝากเข้า
ให้เขาแล้วเมื่อกี้ผมคุยกับผู้เชี่ยวชาญชาวอังกฤษนะครับเขาก็บอกว่าเขาก็ยืนยันว่าอากาศยังดีอยู่น้องๆเขายังเดินไปเดินมาวิ่งเล่นได้นะครับอันนี้อันนี้อันนี้คือคำยืนยัน
สำหรับเรื่องของอากาศในถ้ำเนี่ยนะคะ

ก็ยังถือว่าเป็นปัญหาใหญ่อยู่
คือให้อยู่ในระดับความปลอดภัยตลอด
แล้วก็มีคำถามด้วยคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของเออการปิดช่องน้ำนั่นเอง
ซึ่งนายนรงศักดิ์ก็บอกนะคะบอกว่าปิดไปได้สองคลองแล้ว
แล้วก็มีรายงานมาบอกว่าคือเมื่อวานก็ทดลองไง
ลองดับปั๊มน้ำไปสักพักหนึ่งก่อน
จะทดสอบอะไรบางอย่างใช้เวลาประมาณสิบสองนาที
ปรากฏว่าระดับน้ำขึ้นมา สิบ เซนติเมตร
แต่ก็สามารถสูบออกไประดับน้ำโอเคแล้ว
ซึ่งทางด้านนายนรงศักดิ์ก็บอกนะบอกว่าเราระบายน้ำได้มากกว่าน้ำที่เข้าถ้ำ
อันนี้นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีผู้สื่อข่าวจากต่างชาติเนี่ย
ที่สอบถามเป็นภาษาอังกฤษมาผู้ว่าก็ตอบกลับไปเป็นภาษาอังกฤษ
ซึ่งเป็นการตอบคำถามเท่าที่ตอบได้
เพราะว่าบางอย่างสื่อต่างชาติเขาก็ถามไงว่าจะเอาออกมาได้เมื่อไหร่
ซึ่งทางด้านผู้บัญชาการสอรก็ย้ำนะว่า
ยังไงเราต้องรอให้เด็กปลอดภัยก่อน ถึงจะนำน้องออกมาได้นะคะ อืมครับ